ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีข่าวเศร้าของผู้คนทั่วโลกนะฮะ ค่ะ
ที่ต้องร่วมกันแสดงความอาลัยอย่างหาที่สุดไม่ได้นะครับ
หลังจากที่มีข่าวการสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาฏเอลิซาเบธที่สองนะครับ
ซึ่งวันนี้ทางสื่อของอังกฤษได้เปิดเผยหมายกำหนดการคร่าว
ที่จะเกิดขึ้นในช่วง สิบ วันของการจัดงานพระราชพิธีหลังการสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองนะครับ
ส่วนหลายประเทศทั่วโลกก็ได้ร่วมกันแสดงความอาลัยต่อการสวรรคตนะครับ
อย่างที่คือที่เมืองเวลลิงตันของนิวซีแลนด์นะครับ
โดยจะมีการจัดพิธีไว้อาลัยอย่างเป็นทางการอีกครั้งหลังจากพระราชพิธีที่อังกฤษเสร็จสิ้นลง
เช่นเดียวกับที่ทำเนียบขาว ที่ลดธงลงครึ่งเสาเช่นกัน
เพื่อแสดงความอาลัยต่อการจากไป โดยอิสราเอลและอังกฤษต่างมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นต่อกันมายาวนานนะครับ
บรรยากาศที่หน้าพระราชวังบัคกิ้งแฮมที่อังกฤษนะครับ
วันนี้ยังเต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความโศกเศร้าของประสบกรณิกร
ที่เดินทางมาวางดอกไม้และจุดเทียนเพื่อแสดงความอาลัย
ต่อการจากไปของควีนอลิซาเบธที่สอง
โดยด้านนอกรั้วพระราชวังตลอดทั้งวันที่ผ่านมา
ก็จะเป็นบรรยากาศอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
หมายกำหนดการคร่าวๆของพระราชพิธีหลังจากนี้จะมีดังนี้นะครับ
วันที่ เก้า กันยายนตามเวลาในท้องถิ่นที่อังกฤษ
กษัตริย์ชาวที่สามจะทรงมีพระราชโองการประกาศการสืบทอดราชบัลลังก์
ต่อสภาการขึ้นครองราช
แต่จะมีการกำหนดวันจัดพิธีบรมราชาพิเศษอีกครั้งนะครับ
ขณะเดียวกันจะมีการเคลื่อนหีบพระศพสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่
จากปราสาทบอลโมรัลไปยังเอดินบะระทางรถไฟนะครับ
วันที่ สิบ กันยายนจะเคลื่อนพระศพ กลับไปยังพระราชวังบักกิงแฮม
โดยรถไฟหรือทางเครื่องบินโดยหีบพระศพ จะถูกนำไปไว้ที่ห้องโถงบัลลังก์
วันที่ สิบเอ็ด กันยายน กษัตริย์ชาวที่ สาม เริ่มเสด็จเยือน สี่ ประเทศในเครือจักรภพ
เพื่อร่วมพิธีไว้อาลัยกับรัฐสภา โดยเริ่มที่อังกฤษนะครับ
วันที่ สิบสอง กันยายน กษัตริย์ชาลส์เสด็จเยือนไอร์แลนด์เหนือ ร่วมพิธีไว้อาลัย
มีการซ้อมการเคลื่อนขบวนพระศพของควีนอลิซาเบธที่สอง
จากพระราชวังบักกิงแฮมไปยังเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์
วันที่ สิบสาม กันยายนเคลื่อนหีบพระศพ ออกจากพระราชวังบักกิงแฮม ไปสู่อาคารเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์
กันยายน หีบพระศพจะถูกตั้งบนพระแท่น ภายในอาคารเวสต์มินสเตอร์ฮอลล์เป็นเวลาสามวัน
กันยายนกษัตริย์ชาวที่สาม จะเสด็จพระราชดำเนินไปยังเวลส์
ซึ่งเป็นจุดหมายสุดท้ายสำหรับการเสด็จเยือนสี่ประเทศ
วันที่ สิบแปด กันยายนจะมีพระราชพิธีศพของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง
ที่มหาวิหารเวสต์มินสเตอร์โดยประกาศให้เป็นวันแห่งการไว้อาลัยแห่งชาติ
โดยประชาชนจะยืนสงบนิ่งเป็นเวลา สอง นาที ก่อนที่จะจัดพิธีที่โบสถ์เซนต์จอร์จภายในปราสาทวินเซอร์
และพิธีฝังพระศพที่โบสถ์น้อยเซนต์จอร์จ ภายในปราสาทวินเซอร์ครับ
คุณผู้ชมคะสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามประมุของค์ใหม่แห่งสหราชอาณาจักรออกแถลงการณ์
หลังสำนักพระราชวังบักกิงแฮมได้เปิดเผยข่าวการสวรรคตของควีนอลิซาเบธที่ สอง
เมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พระองค์ระบุว่านี่เป็นช่วงเวลาที่เศร้าเสียใจที่สุดสำหรับพระองค์และครอบครัว
เราอาลัยอย่างสุดซึ้งต่อการจากไปของกษัตริย์ผู้เป็นที่หวงแหนและมารดาผู้เป็นที่รัก
ข้าพเจ้าทราบดีว่าการสวรรคตของพระองค์จะรู้สึกได้ไปทั่วประเทศ
อาณาจักรเครือจักรภพและผู้คนมากมายนับไม่ถ้วนทั่วโลก
สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สาม กษัตริย์พระองค์ใหม่แห่งอังกฤษระบุอีกนะคะว่า
ระหว่างช่วงเวลาแห่งความอาลัยและความเปลี่ยนแปลงนี้
ครอบครัวของข้าพเจ้าและตัวของข้าพเจ้าเอง
โดยสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ สาม สืบทอดราชบัลลังก์เป็นประมุขพระองค์ใหม่
แห่งสหราชนาจักรและเครือจักรภพอังกฤษโดยทันทีนะคะ
ไม่ต้องมีพิธีการใดค่ะ
ขณะที่ในส่วนของรัฐบาลไทยนะครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รักษารัชการแทนนายกรัฐมนตรี
ได้สั่งการให้ส่วนราชการหน่วยงานของรัฐ
รัฐวิสาหกิจทุกแห่งลดธงครึ่งเสาเป็นเวลาสามวัน
คือในวันศุกร์ที่เก้ากันยายนก็คือวันนี้นะฮะ
วันจันทร์ที่สิบสองและอังคารที่สิบสามกันยายน
เพื่อถวายความอาลัยแด่การสวรรคตของสมเด็จพระราชินินาถเอลิซาเบธที่สอง
พลเอกประวิทย์รักษาการนายกและพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
พร้อมภริยาวันนี้ได้นำแจกันดอกไม้เดินทางไปลงนามถวายความอาลัย
ที่สถานเอกราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทยนะครับ
ขณะเดียวกันประชาชน หลายคนนะครับวันนี้
ไปที่สถานเอกราชทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
ซึ่งจะมีการเปิดให้ร่วมลงนามในหนังสือถวายความอาลัย
ในวันพรุ่งนี้นะครับ ในเวลาเก้าโมงเช้า ถึงเที่ยงนะครับ
ส่วนบรรยากาศที่หน้าสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย
มีประชาชนนำดอกไม้โทนสีชมพู

ขณะที่สถานทูตได้ลดธงลงครึ่งเสาเพื่อถวายความอาลัย
คุณผู้ชมคะซึ่งการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง
เป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของโลกรวมถึงชาวไทยค่ะ

เนื่องจากว่าพระองค์ทรงมีความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นกับราชวงศ์มาเป็นเวลานาน
ทั้งสองประเทศปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข
ขณะเดียวกันพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
หรือในหลวงรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สอง
ต่างทรงครองราชมายาวนานถึง เจ็ดสิบ ปีเช่นกันนะคะ
คุณผู้ชมคะถ้าย้อนกลับไปหกสิบสองปีก่อน
ในหลวงรัชกาลที่เก้าและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักร ระหว่างวันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสาม อย่างเป็นทางการ
ในการนี้สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองและดยุคแห่งเอดินบะระพระสวามี
เสด็จถวายการต้อนรับที่สถานีรถไฟวิคทอเรียในกรุงลอนดอน
จากนั้นนะคะ ในหลวงรัชกาลที่เก้าประทับรถม้าพระที่นั่ง
ร่วมกับสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองแห่งอังกฤษ
ฟิลิป ดยุคแห่งเอดินบะระ จากสถานีรถไฟวิกตอเรีย
สู่พระราชวังบักกิ้งแฮมท่ามกลางประชาชน
มารอรับเสด็จนับแสนคนค่ะ นี่คือภาพในอดีตนะคะครับ
ขณะที่สมเด็จพระราชินีนาฏอลิซาเบธที่สอง
พร้อมด้วยเจ้าชายฟิลิปดยุคแห่งอดินบระพระสวามี
และเจ้าหญิงแอนพระราชกุมารี

ในวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ ปี สองพัน
เสด็จพระราชดำเนินถึงทรงฉลองพระองค์แขนกุดสีฟ้า

โดยมีในหลวงรัชกาลที่เก้าต้อนรับ
และเสด็จพระราชดำเนินตรวจแถวกองทหารเกียรติยศ
ต่อมาค่ะสิบสี่กุมภาพันธ์ปีเดียวกัน

เสด็จพระราชดำเนินเยือนจังหวัดเชียงใหม่

และเจ้าฟ้าหญิงแอนนะคะ
ทรงเยือนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่

ที่ประสบกรณิกรในพื้นที่นำมาจัดแสดงค่ะ

ในวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม ปี สองพัน
สมเด็จพระราชนีนาฏอลิซาเบธที่สอง
เสด็จพระราชดำเนินเยือนไทยอีกครั้ง
พร้อมด้วยดยุคแห่งอดินบระเป็นระยะเวลาห้าวันนะคะ
ในฐานะพระราชอคันตุกะของพระมหากษัตริย์ไทย

และสมเด็จพระบรมราชนีนาถหรือ
สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี
ในช่วงค่ำได้เสด็จพระราชดำเนิน
มาร่วมงานเลี้ยงพระกระยาหารค่ำณ
พระที่นั่งจักรีมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง

และสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง

แด่สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองค่ะ
ก็คือเหรียญกระสาปที่ระลึกเฉลิมสัมพันธไมตรี
ระหว่างราชวงศ์ไทยและอังกฤษนะคะ
จากนั้นทรงพระดำเนินสู่ ห้องท้องพระโรงกลาง
เพื่อทรงร่วมงานถวายเลี้ยงพระกระยาหารค่ำ

เสด็จพระราชดำเนินมาเยือนประเทศไทย

ควรจะรึกไว้ในประวัติศาสตร์ของชาติทั้งสอง
ว่าเป็นครั้งแรกที่ประเทศไทยได้มีโอกาสต้อนรับ
สมเด็จพระราชินีนาถแห่งสหราชอาณาจักรถึงสองครั้งค่ะ
เสด็จมาเยือนในครั้งนี้
จึงทำให้คนไทยทั้งปวง
เกิดความปิติยินดี
ที่จะได้เฝ้าชมพระบารมีอีกวาระหนึ่ง
หม่อมฉันเชื่อมั่นว่า
ระหว่างที่ประทับในประเทศของเรา

คงจะได้ประจักษ์ถึงความชื่นชม

ที่ทุกคนมีอยู่ในพระองค์
สิ่งนั้นย่อมเป็นปัจจัยสำคัญอีกส่วนหนึ่ง
ที่จะเกื้อกูลให้สัมพันธภาพ

มือ ระหว่างประเทศของเราทั้งสอง ดำรงมั่นคง ทั้งเจริญงอกงามยิ่งขึ้น
จากนั้นนะคะ สมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองทรงมีพระราชดำรัสตอบกลับค่ะ
จากนั้นนะคะสมเด็จพระราชนีนาธิ์อลิซาเบ็ดที่สองทรงมีพระราชดำรัฐตอบกลับค่ะ
Seeking solutions to these problems. คุณผู้ชมคะ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนไทยของสมเด็จพระราชินีนาถอลิซาเบธที่สองในแต่ละครั้ง
มีประสบกรณิกรชาวไทยเข้าเฝ้าทุนละอองธุลีพระบาทรับเสด็จเป็นจำนวนมากค่ะ

ทั้งสองประเทศยังมีความร่วมมือกันหลายด้านมากค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นด้านการค้าการลงทุนและด้านการศึกษา
เรื่อยมาจวบจนปัจจุบันนะคะ

มีหญิงไทยคนหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
เธอได้โพสต์ ประสบการณ์ของเธอที่ได้รับเสด็จอย่างใกล้ชิด
ระหว่างที่พระองค์เสด็จเยือนประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย

คุณโสภาพรควอสนะครับ
เจ้าของเพจเรื่องเล่าจากหย่งศรี
ได้โพสต์ ประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตที่เคยเข้าเฝ้ารับเสด็จอย่างใกล้ชิด
เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จเยือนประเทศไทยนะครับ
คุณ หย่งศรีเนี่ยบอกว่าตอนนั้นกำลังเรียนอยู่นะฮะ

เรียนสตรีวิทยานะนี่

ใส่แว่นเสื้อขาวเนี่ยฮะเห็นไหมฮะ

ชั้นมห้าโรงเรียนสตรีวิทยา
เป็นการถวายรายงานเกี่ยวกับนิทรรศการการต่อต้านยาเสพติดในสถานศึกษา

และมีพระดำรัฐถามต่อเธอด้วยว่า

สิ่งต่างที่เกิดขึ้นในเทศกาลนะฮะ
ทำให้ความเกร็งของเธอเนี่ยลดน้อยลงไปเลย

จากนั้นก็ถวายรายงานอย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้น
แต่ที่จำได้ชัดก็คือได้อยู่ใกล้มาก
ได้กลิ่นหอมจากพระวรกาย
เห็นตะขอสร้อยข้อมือสร้อยคอมุกสามเส้นนะครับ
อยู่ด้านหลังอย่างชัดเจนติดตา
เธอบอกเธอปิติใจภูมิใจมาก
ที่ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นะครับ
แล้วก็บอกว่าทันทีที่รู้ข่าวเรื่องการสวรรคตเธอตกใจ
เหมือนหัวใจเต้นแล้วก็สะดุดไปหนึ่งจังหวะ
ซึ่งเธอเชื่อว่าเธอได้เป็นตัวแทนของหลายคนที่อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน
ที่เคยถวายงานรับใช้อย่างใกล้ชิด
แล้วก็รู้สึกใจหายเพราะเมื่อเกิดมาก็รู้จักพระองค์ท่านแล้ว
ส่วนพิธีการเนี่ยไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าในส่วนของจิตใจของประชาชนประสงค์นิก

เพราะว่าค่อนประเทศเกิดมาก็มี Queen Elizabeth แล้ว
แล้ววันนี้เสาหลักนั้นไม่อยู่อะมัน
คนอังกฤษต้องใช้เวลา ในการมอนอะไรโศกเศร้าเนี่ยอยู่ระยะหนึ่งเลยค่ะ